รวมไปถึงเห็ดที่มีความเชื่อว่าเป็นเห็ดนางกวัก

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับหน่อไม้
และเห็ดที่มีรูปร่างแปลกตา
แปลกขนาดที่ว่าต้องขอโชคลาภ
แปลกขนาดไหนไปชมกันครับ ที่จังหวัดปราจีนบุรีชาวบ้าน
พากันไปขอเลขหน่อไม้พญานาคพร้อมส่องเลขเปลือกหน่อไม้และขันน้ำมนต์
ชาวบ้านต่างพากันเข้ามาพิสูจน์ความแปลกของหน่อไม้ประหลาด

ภายในบ้านเลขที่เจ็ดสิบสองหมู่ที่สามตำบลเขา
ไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
คุณสนั่นล่าลุนเจ้าของบ้านเล่าว่า
ก่อนหน้านี้ตนมีอาการป่วยไข้และมีพญานาคมาเข้าฝัน
ตำหนิว่าทำไมปล่อยให้คนมาแก่เปลือกหน่อไม้
ตนจึงเดินมาดูพบหน่อไม้หนึ่งหน่อแทงยอดออกมา

จึงเชื่อว่าพญานาคเนี่ยจะมาขออยู่ด้วย
เพราะจุดที่พบอยู่ใกล้สระน้ำอีกด้วยล่ะครับ
จากนั้นเขาจึงเชิญอาจารย์เริงมาทำพิธีขอขมา
ที่มีชาวบ้านมาแก่เปลือกหน่อไม้
หรือที่เชื่อว่าเป็นเกล็ดพญานาคออก
โดยอาจารย์เริงได้มาทำพิธี
และได้ตีเลขหน่อไม้พญานาคด้วย
นี่เจ็ดสามห้าเออ นี่เลขศูนย์ เลขศูนย์กับตัวนี้มันคล้ายๆเป็นจะเป็นเลขห้าด้วยศูนย์ห้าสามเหรอ
จากนั้นอาจารย์เริงก็ได้ทำขันนมลหยดน้ำตาเทียนสีแดง
เพื่อขอโชคลาภปรากฏตัวเลขชัดเจนจำนวนห้าตัวคือเลขห้า เก้า ศูนย์ เจ็ดและสาม
และมีชาวบ้านส่องเห็นตัวเลขศูนย์ห้าเก้า
ชาวบ้านจึงนำโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปเอาไว้นำไปเสี่ยงโชค
และเชื่อว่าหน่อไม้พญานาคจะให้โชคอย่างแน่นอน
ไปต่อกันที่เมืองพยาวหากพูดถึงเมืองนี้มีของแปลกมาให้ดูแน่นอน
นั่นก็คือเห็ดแปลกจะแปลกขนาดไหนตามไปดูกันครับ
มายก็อดสาธุเก้าเก้าเกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็น
เผินเหมือนตุ๊กตาหุ่นขี้พึ่งยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
คุณวีรศักดิ์วงปัญญาเจ้าของแผงพระเครื่องตลาดต้นศักดิ์ศูนย์ราชการจังหวัดพยาว
เขาบอกว่านี่นะคือเห็ดกระด้างหรือเห็ดนางกวักสีน้ำตาลเข้ม
ขนาดกว้างสี่นิ้วสูงหกนิ้วมีรูปร่างลักษณะแปลก
เพราะในดอกเดียวเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับอวัยวะเพศชาย
เมื่อพลิกอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเหมือนรูปผู้หญิงยืน
ซึ่งต่างจากเห็ดทั่วไปคุณวีรศักดิ์ยังบอกอีกว่า
เห็ดนางกวักนี้มาเก็บไว้ปีกว่าแล้วล่ะครับ
ตามความเชื่อจะทำให้มีโชคลาภอีกทั้งตนก็ยังไม่เคยเห็นมาก่อน
จึงเก็บไว้บูชาเรียกโชคลาภมาจนถึงทุกวันนี้ ก็เพิ่งเคยเห็นเพิ่งรู้ว่ามันมีเห็ดกวักด้วยนะเนี่ย เออ นางกวัก แปลกๆกันไปนะเกิดขึ้นได้แหละตามธรรมชาตินะคะ